คุณผู้ชมคะที่เพชรบูรณ์ค่ะมีเหตุทะเลาะกันทำร้ายร่างกายกันอยู่หน้าผับ
แต่ข่าวนี้มันแตกต่างจากข่าวอื่นตรงที่เป็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิงจนเลือดอาบเลยค่ะ
พี่สองพอพี่สองพี่สองพอพี่สอง พี่สองพอพี่สอง
ความในโพสต์บอกว่าทำร้ายต่อยผู้หญิงมันไม่แมนนะ
ลูกเพจได้แจ้งส่งคลิปว่าเพื่อนถูกทำร้าย

ว่าเจ้าหน้าที่ทั้งปกครองตำรวจสุ่มตรวจบ้าง
เหมือนกับว่ากาดไม่ห้ามเท่าที่ควรด้วยหรือเปล่า
และเจ้าหน้าที่ไม่มาตรวจสอบผับนี้อย่าง
อย่างแบบถี่ถ้วนเท่าที่ควรหรือเปล่า
คนโพสต์เขาก็ตั้งคำถามเอาไว้
เป็นภาพผู้ชายทำร้ายผู้หญิงจนเลือดอาบ
คนก็ตำหนิกันเยอะเลยแล้วก็ตำหนิกัดของผับที่ทำไมไม่ไปช่วยไม่ไปห้ามด้วย
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากผู้เสียหายก็คือคนที่ถูกทำร้ายนะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันเสาร์ยี่สิบสิงหาคม
ไปเที่ยวกับสามีและรุ่นน้อง เจ็ดแปด คนนะคะ
ผับแห่งนี้อยู่ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
มันมีเรื่องเข้าใจผิดกันกับกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มนึง
ก็คุยกันเคลียร์กันปรับความเข้าใจกันแล้วนะ
แต่พอผับเลิกสิคะเธอกับสามีออกมาหน้าผับจะกลับบ้าน
ชายชะกันสี่ห้าคนรุมทำร้ายสามีเธอก่อน ครับ
เธอเห็นเธอเข้าไปช่วยเข้าไปห้าม
แต่ถูกกลุ่มชายชะกันกลุ่มนี้ ทำร้ายเธอด้วย

เธอบอกว่าเธอได้ข้อมูลมาว่า
คนที่มาทำร้ายเธอเป็นคนมีสี

แล้วก็มีพฤติกรรมชอบมีเรื่องมีราวเป็นประจำเลย
อีกคนนึงเป็นตำรวจที่หยุมหัวเธอ

สามีก็ไปโรงพยาบาลคิ้วแตกเย็บตั้งหกเข็มแน่

เธอเองก็ฟกช้ำดำเขียวทั้งตัวนะคะ
ที่แขนที่หน้าที่ข้อมือแผลเต็มเลย
แจ้งความแล้วที่สพเมืองเพชรบูรณ์

นำผลการตรวจร่างกายมาให้ตำรวจเพิ่มเติม
แล้วเดี๋ยวจะเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
และจะมีการแจ้งความดำเนินคดี

ต้องออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้เลยนะคะ

นอกสถานให้บริการ
เป็นเวลาที่สถานบริการปิดแล้วด้วย

มีการตักเตือนว่า

เรื่องของการเปิดปิดสถานบริการยามค่ำคืนนะคะ